มีคุณยายพาหลานสาวอายุสิบเอ็ดไปขอความช่วยเหลือจากหมอปลามือปราบสัมภเวษี

แต่ไปขอความช่วยเหลือในเรื่องของการที่หลานสาวถูกล่วงละเมิดทางเพศ
ไปแจ้งความเอาไว้แล้วแต่คดีไม่คืบหน้าค่ะ
คือพากันไปจากร้อยเอ็ดไปหาหมอปลาถึงเพชรบุรีอะค่ะ
ตัวคุณยายอายุสี่สิบเก้านะคะแต่มีสถานะเป็นยายนะคะ
พาหลานสาวอายุสิบเอ็ดไปกับ
ขอความช่วยเหลือกับหมอปลามือปราบสัมภเวษีค่ะ
คือเรื่องราวมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม ยี่สิบสอง กันยายนนะคะ
คุณยายเล่าให้ฟังว่าก็อยู่ในห้องเช่าที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ด
มีทหารเกณฑ์คนนึงมาหาซึ่งยายไม่รู้จัก
แต่หลานสาววัยสิบเอ็ดเนี่ยรู้จัก
ก็คิดว่ารู้จักกันภาษาเด็กผู้ใหญ่เฉย
มารู้ทีหลังว่าหลานไปวิ่งเล่นในค่ายทหาร
ทหารเกณฑ์คนนี้มาทำความรู้จัก
ขอเบอร์โทรขอไลน์ขอเฟซบุ๊ก
แล้วติดต่อมาคุยด้วยเนี่ยทุกวันเลยอะ คุยเป็นเดือนนะคะ
หลานสาวอายุเพิ่งสิบเอ็ดเองนะคะ
โมงเย็นยี่สิบสองกันยายน

ทหารเกณฑ์คนนี้อาสาขี่รถให้หลานซ้อนท้ายไปซื้อ

ยายก็ตัดสินใจแจ้งความคืนนั้น
พอวันรุ่งขึ้นยี่สิบสามกันยายน
ฝ่ายทหารเกณฑ์เอาหลานสาวมาส่ง
แต่สภาพคือหลานสาวหมดเรี่ยวหมดแรง

แต่เจ้าหน้าที่พูดจาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
อันนี้คุณยายบอกนะคะคุณยายให้ข้อมูลนะคะ
เหมือนกับเจ้าหน้าที่บอกว่าอ้าวก็เจอตัวแล้วไง
ก็กลับไปได้แล้วล่ะยายก็งง
ยายบอกว่าอ้าวเรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับหลานสาวอายุเพิ่งสิบเอ็ดเอง
ยายก็พาหลานไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาล
ระหว่างนั้นได้รับโทรศัพท์จากตำรวจ
บอกว่าเดี๋ยวโรงพยาบาลจะส่งผลตรวจมาให้ที่โรงพักเอง ครับ

คุณหมอระบุว่ามีร่องรอยการถูกล่วงละเมิดทางเพศจริงนะคะ

แต่ยายบอกแปลกมากตำรวจก็ไม่รับสายยายเลย

ปรากฏว่าฝ่ายชายที่เป็นทหารเกณฑ์นะคะ
พาญาติมาคุยมาเจรจา
มีคนนึงเหมือนเรียกว่าผู้กองเหมือนเรียกว่าจ่าอะไรแบบนี้
เหมือนจะมาไกลเกลี่ยค่ะคุณผู้ชมยายบอก
เหมือนกับจะมาไกลเกลี่ยจ่ายเงินให้หมื่นนึง

แต่ยายไม่ยอมยายไม่ยอมนะคะ
ทำให้น้าของฝ่ายผู้ที่มาก่อเหตุ
ก็คือทางฝ่ายของทหารเกณฑ์ขู่ด้วย
บอกว่าเคยมีเรื่องแบบนี้มาแล้วนะ
เป็นเด็กเก้าขวบถูกชายอายุหกสิบล่วงเกิน
ยังไม่เห็นถูกดำเนินคดีอะไรเลย
เหมือนกับขู่เอาไว้ว่ายอมความกันซะเถอะ

ยายก็เลยกลัวไงโดนขู่แบบนี้
กลัวว่าคดีของหลานจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ครอบครัวก็ฐานะยากจนไม่มีความรู้

ก็เลยตัดสินใจมาขอความช่วยเหลือกับหมอปลาค่ะ
ก็น้องก็ซ้อนท้ายไปเลยโทรศัพท์ก็ไม่ได้ถือไปรองเท้าก็ไม่ได้เอาไป ค่ะ หนูก็หวัดดีหนูก็บอกว่า นี่นี่ค่ะหลานหลานมาแล้วหนูก็ว่านึกว่าจะไปแจ้งความก็เลยบอกว่าอ้าวก็เห็นตัวแล้วนี่กลับไปกลับไปขอขอคุยด้วยเถอะนะยายอะไรอย่างเงี้ย ไปแจ้งความเขาก็ พูดไม่ดีครับ

เขาก็บอกว่าเออขอให้เพราะว่าเขายอมรับผิดทุกอย่าง
แต่ทำไมยอมรับผิดทุกอย่างแล้วทำไมเงียบ
เขาบอกว่าตัวเขาอะ นี่คือน้าน้าผู้ ผู้คนกระทำเลยนะ

คือว่าเขาก็เคยเจอมาแล้วหกสิบ

ข่มขืนเด็กเก้าขวบ เขาบอกว่าเขาเจอมากับตัว หลานเขาเอง

ถ้าตกลงกันไม่ได้ก็ดำเนินคดีไป

อันพูดแบบกระตุ้นให้เราว่า
เนี่ยพาคนยศใหญ่มาไม่กลัวเกรงเลยเหรอ

นี่ค่ะนี่คือสิ่งที่ทางผู้เสียหายให้ข้อมูลเอาไว้

หมอปลาก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเอาอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวหมอปลาจะช่วยติดต่อทนายความให้ก่อน
เพื่อให้คำปรึกษาทางกฎหมายกับครอบครัวนี้
เพราะว่าพอฟังเรื่องราวแล้วน่าสงสารมาก

ปีนะคะ เขาไม่ไม่แข็งแรง
เขารับแจ้งความเขาก็มีการส่งไปตรวจ
แต่หลังจากนั้นก็เงียบไป
เขาก็กลัวว่าเขาจะไม่รับความเป็นธรรม
เพราะเขาได้ดูเรื่องที่เมืองกาลด้วย
เพราะมันเกิดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด

นี่ค่ะหมอปลาก็เลยฝากสื่อว่าช่วยหน่อย

คือเรื่องนี้เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ด

หมอปลาไปตรวจสอบเรื่องศูนย์บำบัดฟื้นฟูยาเสพติด

ใช่ก็เลยฝากสื่อว่าช่วยตามนะคะ